ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำ
ใจ จนน้ำตาซึม

อ้ายกลับหวนมาต่อ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้
ร้องได้ มันดีใจมันดีใจมันดีใจ
ร้องได้แบบนี้รับราคาสองหมื่น
ตัวให้คิดฮอดของคุณตายอรไทย
คุณนิ่มร้องไม่ผิดเลย

เวลาจะไปไหนมาไหนกับน้องเนี่ย

เขาบริจาคมาเขาให้มาก็ใช้มาจนนะคะ
อันนี้พี่นิ่มใช้มากี่ปีแล้วคะ สองสามปีแล้วจ้ะสองสามปีแล้ว เห็นบอกพังพังแล้วอันนี้พังยัง พังแล้วค่ะเพราะว่าตัวล็อกมัน
พังหมดแล้วไงมันล็อกน้องไม่ได้น้องก็จะไหลตก ไหล จริงๆแล้ว
มันจะเป็นรถแบบยังไงแบบแบบนอนได้เลย เด็กผู้พิการค่ะแต่มันแพง เป็นหมื่นนะคะเป็นหมื่นแพงนะ ไปส่องกระจกดูเรื่อยเลยเวลาไปโรงพยาบาล กี่บาท แพงไหมฮะเท่าไหร่ ไปดูมาแล้วใช่ไหม

รายการเราก็ จัดให้นะ จัดให้ด้วยใจเลยล่ะ เป็น ขอบคุณมากมากค่ะ
เป็นน้ำใจคือเราไม่ได้ให้ทุกคนนะ

ขอบคุณบางคน
รายการมั่งพิธีกรมั่ง

รวมตังค์กันมาบางทีในซองมีเหรียญด้วย
คุณผู้ชมเองก็เช่นกันที่อยู่ทางบ้านบางทีดู

ที่แบบเจตจำนงที่จะช่วยเหลืออย่างนี้
เอารถเข็นลูกชิ้นอะไรทำมาให้ไปทำห้องน้ำให้อะไรให้ก็มี ชื่นใจนะ
น้ำใจมีอยู่ทุกที่จริงนะครับในประเทศไทยของเรานี่ไม่เหือดแห้ง
ได้สองหมื่นด้วย ได้ รถเข็นให้ลูกด้วยนะพี่ สองหมื่น แล้วครับ
ขอบคุณค่ะขอให้รายการนี้คนดูเยอะ
ขอให้ทุกคนที่ช่วยนิ่มกับลูกไม่ป่วยไม่ไข้ก็มีความสุขแล้ว

สาธุ เอาละครับ
ต่อกันไปเลยตอนนี้เครื่องติดเครื่องร้อนแล้ว
คุณนิ่มเริ่มมีความมั่นใจแล้วนะครับ
ฟังอินโทรกันเลยครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

หืม ปื๊บปื๊บ ปื๊บปื๊บ
แอด
อินโทรแรกตุ้งตุ้งตุ้ง
คิดว่าหลวงพ่อคูณเอาจริง

พออินโทรมาหน่อยโอเคผ่อนคลาย
ทีนี้ต้องถามพี่นิ่มว่ารู้จักไหมเพลงนี้

จินตลา เนาะ ต้องถาม

ตอนนี้มาตัดสินใจครั้งแรกกันก่อนเลย
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

สู้หรือหยุดครับ

สองหมื่น

ตัวช่วยยังอยู่เหลืออีกสองแผ่น

ไม่ใช้
มาถึงเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน
เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร
ปล่อยให้แม่งามงอน
นั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน
บุญเข้าพรรษาปีนี้มันเหงาสุดเศร้าหรือดี
คู่บ่าวสาวอื่นเขาสุขี
เราแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง
พี่ยังไปบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง
เห็นคนใส่เสื้อเหลือง
นึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา
กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์
จงช่วยเนรมิต
ให้หักค่านี้มีแต่สมหวัง

สาววารินให้รักจีรัง
สัญญาแห่งความหลัง
บุญดอกพรรษาจะมาไหมมัน
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
วอนหนุ่มอุบลรีบกลับมา
เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่
ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี
สาววารินคนนี้ ยังรักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม

พี่ยังเคยบอกหรือพี่ยังไปบอก พี่ยังไปนะ

ถ้าทำได้นี่รับสี่หมื่น

ตัวช่วยเพิ่งใช้ไปได้ตัวเดียวเท่านั้นเอง

มาถึงเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณนิ่มร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท

พี่นิ่ม ก่อนจะประกาศ มาเกาะที่นึงก่อน
ดีใจดี
เอาล่ะพี่นิ่มได้แล้วนะคะ

กับสองตัวช่วยสองตัวช่วย
คุณนิ่มตั้งเป้าไว้ที่สามแสนบาท
นั่นก็คือร้องให้ได้แปดเพลงนั่นเอง

สู้กันต่อได้มีเวลาไปตั้งตัวนิดหนึ่ง

วันนี้ กลับมาให้กำลังใจคุณแม่

หัวใจแกร่งดุดหินคนนี้ได้นะคะ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้
เรื่องเร่งด่วนที่สุดในชีวิตของพี่ตอนนี้เลยคือ

พาลูกไปหาหมอรักษาให้ถึงที่สุด

ลูกเราจะมีสิทธิ์เหมือนลูกคนอื่น
ที่ไปวิ่งไปโรงเรียนไปอะไรอย่างนี้ได้ไหม?
สู้ไหมครับพี่นิ่ม สู้ สู้สู้สู้ สู้ค่ะสู้ สู้ครับ
อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
เอารถมาเลย ค่ะมา เชิญเลยครับ นี่ครับคันนี้ครับ